จะพาไปหาอะไรอร่อยทานนะครับ
อร่อยอย่างเดียวไม่พอเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้
พ่อค้าแม่ค้าเขาต้องสร้างจุดขายอย่างที่เรารวบรวมมาเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารที่แม่ค้าแซ่บมาก
แซ่บเด็ดขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
แม่เช้าแบบนี้แล้วก็เรามาหาอะไรที่มันเติมพลังใจและเพิ่มความกระชุ่มกระชวยหัวใจ
ให้เหล่านุ่มกันสักหน่อยดีกว่านะครับ
เพราะวันนี้ตลอดข่าวมีอะไรเด็ดที่จะทำให้หนุ่มๆใจเต้นตึกตักมาฝากกัน
กับเหล่าบรรดาแม่ค้าแซ่บสุดเซ็กซี่นั่นเอง
โดนใจขนาดไหนไปดูกันเลย
มาประเดิมกันที่แม่ค้าคนแรก
กับแม่ค้าน้ำเต้าหู้สุดเซ็กซี่เด็ดโดนใจลูกค้า
โอ้โห แม่ค้าร้านนี้ช่างดีต่อใจยิ่งนักโอ้
นี่คือแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพ
ที่ตั้งขายอยู่ที่ตลาดพระแท่นหรือตลาดรุ่งโรศ
เจริญทรัพย์อำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งแม่ค้าคนนี้มีชื่อว่าคุณชมพูนุษย์ณสงขลา
หรือขุนมดวัย ยี่สิบเก้า ปีนั่นเอง
โดยเธอเล่าว่าเธอขายน้ำเต้าหู้มานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว
นอกจากนี้ยังมีเมนูสุขภาพเครื่องดื่มอื่นขายอีกด้วย
อาทิเต้าทึงน้ำขิงน้ำงาดำและอื่นอีกมากมาย
นอกจากน้ำเต้าหู้และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของเธอ

เรื่องความเซ็กซี่ของแม่ค้าก็ไม่เป็นสองรองใคร
เพราะเธอชอบใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่มาขายของเป็นประจำ
จึงทำให้มีลูกค้านุ่มต่างแวะเวียน
มาซื้อน้ำเต้าหู้ของเธออยู่เป็นประจำนั่นเอง
มาแซ่บต่อกับแม่ค้าที่มีดีกรีเซ็กซี่ตัวแม่กันสักหน่อย
กับแม่ค้าร้านยำสุดแซ่บ
แต่งเซ็กซี่เรียกลูกค้า

แม่งูเหลือมสาวมาขายยำด้วย
แซวเล่นนะครับ
แล้วนี่ก็คือความเซ็กซี่ตัวแม่ของสาวเจ้าของร้านขายยำ
ที่มีชื่อว่าสถานีหอยใหญ่
ที่ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลท่าตู
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเอง
ซึ่งร้านนี้เขาโดดเด่นในเรื่องของหอย
เพราะหอยนางรมที่ร้านนี้ใช้มีความสดใหญ่และเนื้อแน่น
โดยทางร้านจะนำหอยนังรมมายำกันสด
และปรุงรสอย่างแซ่บถึงส่วงให้ลูกค้าได้ทานกันจานต่อจาน
นอกจากอาหารจะแซ่บแล้ว
แม่ค้าของร้านนี้ก็แซ่บไม่แพ้กัน
เพราะเธอมักจะใส่ชุดเซ็กซี่ที่มีลวดลายแซ่บ
ใส่มาขายของเพื่อเพิ่มความซีดซอสให้กับลูกค้าภายในร้านอีกด้วย
ทั้งหมดนี้ก็เป็นความแซ่บซีดของเหล่าแม่ค้าแซ่บสุดเซ็กซี่
ที่เราคัดสรรมายั่วใจคุณผู้ชม